ดูความคืบหน้ากรณีที่มีคนไปพบหญิงสาวศพหญิงสาวปริศนานะคะ
ลักษณะของเธอก็คือมีรอยสักเป็นลักษณะการ์ตูนที่แขนทั้งสองข้างนะคะ
ตอนนี้ตำรวจรู้แล้วนะว่าผู้เสียชีวิตคือใคร
แล้วตอนที่ไปพบศพขึ้นอืดแล้ว
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณสี่วันในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ทีนี้แนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจเนี่ยคนร้ายคาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนชายของเธอนั่นแหละค่ะ
ซึ่งไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดคอนโดแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะ
พบว่าเธอไปหาคนก่อเหตุผู้ชายคนนี้ครั้งสุดท้าย
หลังจากนั้นเขาก็มีปากมีเสียงกันทะเลาวิวาสกัน
แล้วคนก่อเหตุใช้อาวุธปืนมาเจาะยิงเธอ
แล้วนำศพเธอมาทิ้งลำห้วยเพื่ออำพลางคดีนะคะ

นางสาวละลินทิพย์แก้วพริ้งอายุยี่สิบปีเป็นน้องสาวของผู้ตาย
ผู้ตายก็คือนางสาวปัญญาบ่วงสุกหรือว่าเอ๋ยอายุยี่สิบสองปีนะคะ
น้องสาวเดินทางมาดูศพพี่สาวแล้วก็ยืนยันนะว่าเป็นพี่สาวจริง
พร้อมกับเปิดเผยแบบนี้บอกว่าพี่สาวแต่งงานมีครอบครัวมีบุตรด้วยกันสองคนกับสามี
เลิกลากับสามีไปได้สักประมาณห้าเดือนที่ผ่านมา
น้องสาวบอกด้วยนะคะว่าช่วงเทศกาลสงครานที่ผ่านมา
พี่สาวได้ชวนกันไปเล่นน้ำสงกรานในตัวเมืองขอนแก่น
แล้วก็ไปที่ห้องพักของเพื่อนชาย เพื่อนชายก็คือนายตั้ม
อายุสักประมาณ สามสิบ ปีที่ชั้น ห้า ภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในตัวเมืองขอนแก่น
ขณะอยู่ในห้องด้วยกันนะคะ น้องสาวเล่าบอกว่าพี่สาวเนี่ยก็คือผู้ตาย
กับนายตั้มเนี่ย มีเรื่องทะเลาวิวาทกันนายตั้มใช้อาวุธปืนค่ะจ่อไปที่หัวของผู้ตายด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว
หลังจากนั้นพี่สาวเกิดอาการกลัวก็เลยขอตัวกลับ
กระทั่งเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะผู้ตายก็คือพี่สาวของเธอนั่นแหละ
โทรศัพท์มาหาเธอแต่เธอไม่ได้รับสาย
พอไม่ได้รับสายก็เลยโทรกลับไปแต่ติดต่อไม่ได้
หลังจากนั้นก็หายตัวไปเลยฟังเสียงน้องสาวของผู้ตายกันหน่อยค่ะ ตอนที่ออกไป
ครั้งล่าสุดที่สิบเก้าเนี่ยน้องเอ๋ยบอกว่าน้องเอ๋ยจะไปทำงานหรือไปอะไรคะ บอก เห็นว่าจะเข้าไปเที่ยวในเมืองนี่แหละค่ะแต่ไม่รู้ว่าไปทำอะไร อืม หลังจากเลิกกับแฟนแล้วเนี่ยเขามีการคบหากับใครที่เรา รู้จักไหมคะ ก็เขาเขาคุยคุยหลายคนนะคะแต่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หลังจากที่พบศพแล้วเนี่ย เราดูจากอะไรเราถึงแน่ใจว่าเป็นน้องเอ๋ย
ส่วนประเด็นปมการสังหารเนี่ยนะคะตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น
ก็ตั้งปมการสังหารไว้สองประเด็น
คือเรื่องแรกเรื่องของชู้สาว
เรื่องที่สองคือปมความขัดแย้งส่วนตัว
ทีนี้จากการสืบสวนสอบสวนตำรวจบอกว่า
คนตายเนี่ยมีเรื่องทะเลาวิวาสกับเพื่อนชาย

ในตัวเมืองขอนแก่นที่ผู้ตายไปเจอนี่แหละค่ะ
หลังจากนั้นก็ถูกยิงเสียชีวิต
โดยมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งช่วยนำศพไปทิ้งที่ลำห้วยที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือลำห้วยพระคือในพื้นที่หมู่สิบหก
บ้านพระคือตำบลพลัดลับอำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ช่วยนำศพไปทิ้ง
วันนี้ตำรวจบอกว่าจะขอสารอนุมัติออกหมายจับสองคน
ก็คือมือปืนแล้วก็เพื่อนสาวที่ช่วย
นำศพไปทิ้งและหลังจากนี้ก็จะเร่งรัดจับกลุ่มคนร้ายทั้งสองคน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้เร็วที่สุดค่ะ